สวยของดารานะคะแต่ว่าจะพาไปดูซุปตาฮ่องกง
ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะคุณปอยตรีชดา
นับวันยิ่งสวยยิ่งสวยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดเราไปเจอตัวเธอมา

หัวใจไม่ว่างแล้วจ๊ะพี่จ๋า

เครปยาวตัวนี้เลยสวยมากนะ
บอกเลยว่าโอ้โหเห็นแล้วตะลึงจึ้งมาก
คือเจอกับปอยในครั้งนี้เนี่ยก็ได้อัปเดตกันหลายเรื่องนะ
ทั้งงานที่ฮ่องกงที่ยังต้องเบรกไว้ไม่มีกำหนด
เนื่องจากสถานการณ์โควิดมันยังไม่นิ่งไง
ไหนจากการเรียนปริญญโทที่โอ้โหหินแล้วก็ยากสุด
คือสาขาที่เธอเรียนเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนเรียนนะแล้วมัน ก็ยากด้วยใช่ค่ะมัน ยาก ด้วยเหมือนกัน ที่ สำคัญคือธุรกิจเธอก็ทำไงทำหลายอย่างเลยนะคะโรงงานรับผลิตอาหารเสริมต่างๆอีกต่างหากนะคุณผู้ชม คือต้องบอกว่าแต่ละอย่างที่ปอยตรีชฎา ใช่เกี่ยวกับเรื่อง การแบบวิจัย โอ้เคม งเคมี อืม ปอยเขาเก่งเนาะอืม อืม
ทำเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะมีแต่เรื่องยากทั้งนั้นเลย
ทำให้เธอกลายเป็นคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชมในความสวย
ความเก่งและความปังที่ปังขึ้นทุกวันจริงค่ะ
ซึ่งปอยเองก็ยอมรับนะว่าได้ยินฟิตแบ็คเหล่านี้มาบ้างเหมือนกัน
แต่ก็ขอถ่อมตัวว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่ใช่คนเก่งอะไรหรอกนะคะ
คือใช้ความพยายามนี่แหละเขาสู้ทำให้หลายเรื่องเนี่ยมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
และเจอกับปอยครั้งนี้ไม่ถามไม่ได้จริงสวยแบบนี้เรียนหนักขนาดนี้
มีกำลังใจดีจากหนุ่มคนพิเศษบ้างไหม
เราจะไม่พูดเองแต่จะให้ปอยเป็นคนบอก
แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะคะว่าระวังฟินเด้อ
ความรักมหาศาลที่แบบว่าปอยไม่ได้ปิดเลยค่ะ ไม่ได้ปิดกั้นเลย อะไรนะคะ โสดไหมคะ โสดไหมคะพี่ปอยตอนนี้ ปอยเอ่อปอยไม่ปอยไม่โสดค่ะ งั้นมาขอแค่นี้ได้ไหมเป็นน้ำจิ้มแค่นี้ก่อนได้ไหมอะ ไม่เอาไม่เอาขี้โกงอะขี้โกง เอาขออีกนิดนึงแล้วกัน ชัดเจนว่าตอนนี้ไม่โสดแล้ว แต่ happy ทุกอย่างโอเคลงตัว ค่ะ ใช่ค่ะ อืม นะคะ เออนอกจากความฟิน

ปอยเอารูปให้ดูเนาะไปนั่งกินข้าวกัน
ใช่ก็คือแบบว่าเออหล่อแต่ว่า
เราอะเราอะส่วนตัวเราก็ยังไม่คุ้นหน้าพี่แบบ

นะคะแล้วก็แบบควรจะมีคู่ชีวิตที่ดี
ตอบพูดดีเนาะอยากมีบ้างจัง